ลุกเลยจ้าของดีเจบุ๊กโกะนะคะ

ขอให้ทำรายการกับททการท่องเที่ยว

ข้างโรงแรมสวปลาวแต่กว่าจะได้มาทำงานนี้ก็ต้องรีบบินไปแก้บนด่วนเพราะว่าอะไร
หลอนนะ หลอนมากเหมือนท่านเนี่ยมาทวงของแก้บน
คุณผู้ชมเรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใดเด้อ
ที่สปลาวไปแล้วมารอบนึงนะพี่พี่แจ๊คเห็นไหม
ที่เราไปด้วยกันมาเออเรากลับมาได้จริง
กลับมาตรงจุดนั้นที่เราไปไหว้ด้วยกันพี่แจ๊คแล้วกลับมาได้จริง
ไม่ของหนูว่าฝันนะพี่แจ๊คว่าแบบไปนั่งกินข้าว

เออหนูบอกว่าขอขอแล้ว

แต่ไปนั่งกินของที่เราไหว้ข้างศาลเลย โอ้ แค่นึกภาพว่า

เหมือนในหนังอะเหมือนในหนังแบบขอโทษนะสี่แพ่งห้าแพ่งอะไร

แต่ว่าเขาไปไหว้ไปกราบมาเรียบร้อยไปแก้บนมาเรียบร้อย

ส่วนเรื่องที่ลุคใหม่ของดีเจบุโกะที่สวยสะพรึงจนหลายคนเนี่ยนะ

ที่ไปงานเมสแฟบูลาสของพี่
เหมือนดาราสักคนไหมใช่ไหม

เหมือนพี่หนิงปณิตาป่ะ

ทุกคนพูดหมดว่าเหมือนแม่นิงปณิตามาก

แม่หนูยังโสดอยู่ทำไงดีอะ
สังเกตไหมแจ๊กกะลีนบอกว่ายังโสดแจ๊กกะลีนหันหน้าหนี
ฉันก็โสดเหมือนกัน แจ๊กกะลีนช่วยอะไรไม่ได้ เออค่ะ แล้วแจ๊กกะลีนจะช่วยอะไรได้ เหมือนกันนะเธอ